วันที่หกเดือนแปดค่ะ วันนั้นหนูออกจากบ้านโดยไม่ได้บอกใครอะค่ะ
หนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอกลับไปถึงก็พอจะรู้ก็วันที่เจ็ดแล้วค่ะ
รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้ว เสียที่ราชบุรีอำเภอบางโป่งค่ะ
คือไปทำงานที่นั่นเป็นแม่บ้านค่ะ
เราไม่เชื่อว่าน้องเขาจะฆ่าตัวตายค่ะน้องเขาเป็นคนถนัดสายทางที่ยิงมาเป็นทางขวาค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่เชื่อว่าเขาจะฆ่าตัวตายค่ะ
น้องเสียชีวิตเพราะว่าหนูออกจากบ้านพี่สาวออกจากบ้านโดยไม่ได้บอกเขา
เขาติดต่อไม่ได้เสียใจก็เลยฆ่าตัวตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่เป็น ลูกจ้างอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
แล้วก็เรื่องเนี่ยจริงเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะคะแต่ว่าที่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเนี่ย
เพราะว่ามองว่าคดีไม่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ควรจะเป็น
ก็เลยไปร้องทนายรณรงค์นะคะแล้วก็เลยมีการร้องอยากให้ตำรวจส่วนกลางก็คือกองปราบมาทำคดีนี้
เพราะมองว่าตำรวจสพพื้นที่คือสพบ้านโป่งเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
ไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าแล้วก็สรุปคดีเป็นไป ในทางที่เขามองว่าขัดกับหลักฐาน
หรือแม้กระทั่ง สิ่งที่เขารู้ส่วนตัวในฐานะพี่น้องกันเองนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นต้นรายการเนี่ยมีบอกหลายอย่างที่เขาสงสัยอยู่หลายเรื่อง
เล่าคร่าวก่อนนะคะบ้านในจ้างเนี่ยก็คือเป็นคนไทยสามีภรรยามีลูกสาวสองคนนะคะ
แล้วก็ลูกจ้างตอนแรกในบ้านนี้มีสี่คนแต่ว่าออกไปสองคนเหลือสองคนเป็นผู้หญิง มาจากพม่า
แล้วสองคนนี้ที่เหลืออยู่ของบ้านนี้เนี่ยก็เป็นพี่น้องกันคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือคนน้องอายุสิบเจ็ดปีมาอยู่บ้านหลังนี้เป็นลูกจ้างบ้านหลังนี้เนี่ยก่อนพี่สาวนะคะ
คนน้องที่เสียชีวิตไปเนี่ยทำงานที่บ้านหลังนี้อยู่ประมาณสองเดือนกับขออภัยสองปีกับอีกหนึ่งเดือนมาก่อนพี่สาว
พี่สาวเนี่ยตามมาทีหลังพี่สาวอายุยี่สิบสองปีทำงานมาจนถึงตอนนี้ที่บ้านหลังนี้เนี่ยหนึ่งปีเก้าเดือน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา เหตุเกิดเนี่ยช่วงเช้านะคะ ขออภัยช่วงค่ำเหตุเกิดช่วงค่ำของวันที่หกสิงหาคม
ครึ่งชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ แม่ แม่ของผู้ตาย รู้เรื่องก่อน คุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ในเมืองไทยด้วยนะคะ ก็ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกัน แต่ว่าคนละส่วนคนละพื้นที่กัน คุณแม่รู้ข่าวก่อน ส่วนพี่สาวคนที่ออกมาร้องเรียนเรื่องนี้ตอนนี้ที่เป็นข่าวเนี่ย พี่สาวมารู้เช้าวันรุ่งขึ้น แล้วพี่สาว
นี้ไปร้องที่กองปราบนะคะ ประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม ทนายรณรงค์แก้วเพชร อีกหนึ่งท่านเคยมารายการเราแล้วนะคะ ตอนนั้นมาเรื่องแรงงาน
แล้วก็พูดไทยชัดมากคล่องมากซึ่งวันนี้มาในฐานะที่ก็ดูแลแรงงาน
แต่มาในฐานะตัวแทนสถานทูตเมียนมานะคะคุณโกโกนาย
อีกหนึ่งคนคือพี่สาวพี่สาวเนี่ยก็คือลูกว่าบาเปียวนะคะ
เป็นพี่สาวของผู้ตาย และคุณแม่คุณละบาเปียว
มาด้วยในรายการวันนี้สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

ที่ให้เห็นคร่าวคือพอมันเป็นข่าวมันก็เหมือนมันมีปม
เอาเบื้องต้นก่อนตอนเรารับเรื่องเราเห็นความน่าสงสัยจริงไหม
เราเห็นว่าผู้ตายเนี่ยใช้มือที่ไม่ถนัดในการฆ่าตัวตาย
ประเด็นต่อมาคือการฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีการยิงปืนทั้งหมดสองครั้ง
เราจึงสงสัยว่าทำไมต้องยิงสองครั้งเพราะในคดีอื่นเขายิงกันนัดเดียว
ไม่มีใครซ้อมฆ่าตัวตาย
นอกจากนี้ในจุดที่เกิดเหตุยังเป็นพื้นที่ของนายจ้าง
ปืนก็ของนายจ้าง เด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ยปลดเซฟปืนเป็นไหม
ชักแมกกาซีนเป็นไหม รู้ที่ซ่อนปืนได้ยังไง
และประเด็นที่ฆ่าตัวตายก็ยังน่าสงสัย
ว่าแค่พี่สาวนี้ออกไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยยิงตัวตายเชียวหรือ
คือตอนแรกถ้าสมมุติเราเอาฝั่งทางด้านในจ้างเอาพูดอย่างนี้นะคะ
คือทางฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าพี่สาวออกจากบ้านในจ้างไปไม่บอกน้อง

อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่น่าจะถึงกับฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ
คือเราไม่เชื่อว่าถึงจะฆ่าตัวตาย
แต่อาจจะโมโหไม่พอใจหรืออะไรไม่รู้
ที่เป็นเหตุให้อาจจะเป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ก่อเหตุ
อันนี้สงสัยแบบนี้นะคะเอาทนายรณรงค์อีกที
เท่าที่ดูพยานหลักฐานทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในมือของทางทนาย
คะอะไรที่ชัดเจนที่สุดว่ามันน่า

ไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่เอาผิดใครได้
แล้วที่คุณพูดมาเป็นฉากฉากนี่คืออะไรคะ?
ต้องการให้มีการสืบสวนเพิ่ม
เพราะมันมีหลายประเด็นที่เขาต้องการความชัดเจน
คือทางครอบครัวผู้ตายเนี่ยเข้าไม่ถึงข้อมูล
เข้าไม่ถึงข้อมูลว่ามีการชนะสูตรศพไหม
เข้าไปถึงข้อมูลว่ามีการสอบปากคำใครบ้าง
เข้าไม่ถึงข้อมูลแม้กระทั่งเอาเจ้าหน้าที่สถานทูตไปที่สภ.บ้านโป่ง
เจ้าหน้าที่ถูกกีดกันไว้ด้านนอก
ทั้งที่ตัวผู้ตายเนี่ยฟังภาษาไทยไม่ชัด

ลูกสาวพูดได้แต่อ่านออกเขียนไม่ได้
ทนายรณรงค์ได้ได้คุยกับทางสพบ้านโป่งยังคะ

มันควรจะเปิดให้ทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย

ก็บอกทางตำรวจให้มีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ทีนี้คุณโกโกไนคุณโกโกไน

เพราะว่าดูเรื่องแรงงานให้กับสถานทูต
ตอนที่รับแจ้งเนี่ยอะไรบ้างที่รู้สึกว่า
ต้องเข้ามาดูเรื่องนี้
คิดว่าน้องคนนี้คนที่ตายประมาณอายุสิบเจ็ด

เพราะว่าเป็นฆ่าตัวตายอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้

เพราะอะไรคือว่าน้องอายุสิบเจ็ดกับไม่เคยใช้ปืน

ยังไงก็ต้องต้องเวลาใช้ปืนเราก็ต้องมีอะไรซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ยต้องทำเป็น
แล้วก็เวลาทำยังไงก็ต้อง

น่าจะผมก็ว่าน่าจะไม่ได้ง่ายขนาดนี้หรอก
เวลาที่ปืนเนี่ยก็ไม่เคยใช้ก็
นักจับพงตัวเองก็ไม่เคยใช้ก็ไม่ไม่รู้ว่าเวลา

ที่เราสงสัยคือเด็กอายุสิบเจ็ดไม่น่าจะใช้ปืน

ข้อที่สองน้องคนนี้เป็นธนาสาย

เวลาที่ยิ้มไปก็เข้าขวาเลย
คือตามตามศพผู้เสียชีวิตเนี่ย

อะไรคือน้ำหนักที่บอกว่าเขาถนัดซ้ายคะ?
ถนัดซ้ายคือว่าอันนี้น้องคนนี้นะ

จะให้ดิฉันดูรูปในโทรศัพท์คุณใช่ไหม

พี่ต้นถนัดซ้ายนั่นแหละ

คือการใช้โทรศัพท์กดถ่ายรูปตัวเอง โดยการเซลฟี่เนี่ย ครับ
อาจจะไม่ได้บอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถนัดซ้ายนะ

บางคนเหมือนกับบางอย่างเขาถนัดมือข้างหนึ่ง

ต้นทุกใบทุกลูกอะไรอย่างเงี้ยต้องถนัดซ้ายทุกอย่าง
แล้วก็เวลากินข้าวเวลาอะไรก็แม่บอกว่าเป็นถนัดซ้าย
แม่บอก ว่าลูกถนัดซ้าย แม่บอกครับ

แล้วก็ทุกใบนั่นแหละเป็นธนาไซต์หมดเลย

แล้วเราก็มาดูลักษณะของการเซลฟี่

คุณแม่ถ้าฟังไม่เข้าใจถามคุณโกโกไหนนะ

แม่ทำอะไรใช้มือซ้ายบ้างตัวแม่

นี่แหละเออขี่กันแล้วนี่แหละ

ลูกสาวคนนี้ถนัดซ้ายมาตั้งแต่เด็กเหรอ

แล้วก็เวลาที่น้องคนเนี้เสียชีวิตแล้ว

ที่บ้านแล้วก็ไม่มีใบสาธารณสุข

ครอบครัวไม่ได้ใบ ชันสูตร คือเดี๋ยวมีใบชันสูตรแต่เราไม่ได้มาหรือไม่ได้ชันสูตรชันสูตรไม่ได้ใบชันสูตรใช่แล้วก็
เพราะว่าดูสภาพแล้วก็ไม่ได้สารสด
ดูจากสภาพศพ ไม่มีการชันสูตรครับผม ครับ
ซึ่งเราถามตำรวจไหมคะว่ามีการชนะสูตรไหม

ให้ไปอยู่ข้างนอก แต่ตำรวจยืนยันว่ามีการชนสูตรแล้ว

แต่สภาพศพที่คุณเห็นคือ

แล้วคุณโกโกหน่ายก็ไม่ได้ใบชนสูตรมาด้วย

แล้วก็น้องคนนี้บอกว่าเป็นเวลาที่พี่ส่งทิ้งทิ้งไปแล้วก็

จริงๆแล้วก็น้องสอบมันอยู่คนประมาณห้าเดือน
ยังไงว่าเวลาพี่ส่งทีมไปก็ไม่สบายใจ

ตามที่ฉันเล่าเนี่ยคือว่าคุณโกโกไนกำลังจะบอกว่า
ไม่น่าจะฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจที่พี่ สาว ออกจากบ้าน ไป น้อยใจที่พี่สาวออกจาก บ้านไป

ลูกว่าจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลได้เยอะที่สุดในเรื่องนี้

แต่เราน่ะมารู้คือเช้าวันที่เจ็ด

รู้จักแม่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่โทรบอก
ลูกว่าออกจากบ้านนายจ้างไปกี่โมงคะ

ออกไปแบบไหนออกไปแบบเหมือนทำทำเป็นจะไปซื้อของ

เปล่าค่ะหนูก็ทำงานทำไปเรื่อย
ทำเสร็จหนูก็ไปกวาดใบไม้ข้างนอกก็

ไม่เอาทรัพย์สินข้าวของอะไรไปเลยเหรอคะ?

เสื้อชุดเดียวกันนะก็คือชุดทำงานปกติหนูอะนะ
ใช่ค่ะหนูไม่ได้เอาอะไรไปเลยค่ะ

เดี๋ยวตกลงวันนั้นคือแค่ออกไปเหมือนกับ

ไปแล้วก็ไปเลยค่ะ

ก็หนูคิดว่าเช้ามาหนูก็จะโทรหาเขาเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกคุมคือว่า

เวลาเขาหนูทำไม่ถูก

ถ้าหนีจะแจ้งข้อหา

เพราะว่าถ้าไปสองคนเขาอาจจะทำแบบนั้น

ก็เลยให้น้องอยู่ก่อน

อย่างนี้ใช่ไหมเรียนสรุปถูกไหมทนายรณรงค์
ลูกว่าเคยพยายามจะ

ตอนแรกหนูก็ทำงานถึงแม้ว่าเขาจะ

ไม่มีใจที่จะคิดจะออกแบบนั้น

ก่อนวันนั้นที่เราออกไปตอนสิบโมงคะค่ะ

ทำอะไรเขาก็ไม่ทุกข์ใจสักที
ค่ะหนูก็เลยเครียดก็เลยออกมาแบบนั้นเลยค่ะ

ตอนแรกหนูซักผ้าให้เขาค่ะ
ซักผ้าแล้วก็เสื้อน้ำขาดหนูไม่เห็น

หนูเห็นว่ามันขาดนิดนึงหนูก็เลยไปดึง

ทำไมถึงต้องตัดสินใจออกเลยวันนั้นน่ะ

ก็บอกเขาว่าเขาแล้วว่าเขาบอกว่า
ไฟไหม้หรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าไฟ

เขาชอบพูดว่าเขาเกลียดหนูมากเลยอะค่ะ

เอาทีละอย่างนะคือเรื่องเสื้อวันนั้นที่ขาดเนี่ยนะคะ
เขาขู่จะหักเงินเดือนไหม

เขาตีเขาทำร้ายร่างกายเราไหม

แต่ถ้าเรื่องหักหักเงินเดือนเนี่ย

บางทีตอนที่น้องอยู่
น้องทำกระจกแตกเขาก็หะ

เขาไม่ได้ให้น้องเลยแบบทุกครั้งเขาก็ให้น้องเอง

เขาก็ไม่ได้ให้น้องให้หนูคนเดียวค่ะ

แต่เขาไม่ได้ให้ให้น้องค่ะ
คือมันเคยมีกรณีเรื่องเงินมาแล้วใช่ไหมคะ

แล้ววันนั้นคือเขาพูดเรื่องนี้ว่าเสื้อที่ขาดเนี่ย
เขาจะหักเงินใช่ไหม ถ้าถ้าพี่ ค่ะ
สรุปผิดบอกนะคะเดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกัน

ไม่มีด่าเสียงดัง

ซึ่งถ้าเทียบไม่ใช่วันนั้นนะ

เขาเคยตบตีทำร้ายร่างกายเราไหม

ไม่เคยค่ะ เขาเคยดุ
เสียงดังแบบวันนั้นมาก่อนไหม
ตลอดอยู่กันปีสองปีเนี่ย มี

เขาก็หักแค่ครั้งละร้อยหนึ่ง
ถ้าทำผิดข้อหนึ่งเขาก็จะขาดร้อยหนึ่ง

คือเรียนต้องเล่าแบบต้องฟังสองฝั่งนะ

พี่ถามแบบนี้คือเท่าที่ดูมันไม่
ไม่ได้รุนแรงกว่าครั้งอื่นทำไมวันนั้นถึงเครียดจนต้องออกจากบ้านไป
แล้วไม่บอกน้องสาวตัวเองหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่สบายใจมากหนูคิดว่ามันน้อยใจมากค่ะ อ่า
แล้วก็คำพูดที่เขาบอกว่าถ้าคิดหนีจะแจ้งตำรวจข้อหาขโมยของเนี่ย
ทำให้หนูไม่สบายใจมากเลยอะค่ะ น้องสาวเรานะคะ
เอาน้องสาวเราที่อยู่มาก่อนเราเนี่ยนะคะเคยเคยบ่นน้อยใจ
เคยบ่นเครียดหรือเคยคิดจะออกจากบ้านนายจ้างไหมน้องสาวเรา
ก็เขาถ้าอยากจะออกจากบ้านเขาไม่พูดแต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะกลับบ้าน
แล้วก็เขาเครียดถ้าเวลาโดนบ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่สบายใจ
ไม่เครียดอยากจะกลับบ้านเหมือนกันเขาพูดแบบนี้
เขาพูดไปแล้วก็ทำงานไปค่ะ ค่ะ ทีนี้เวลาโดนดุเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเป็น
เป็นเป็นคู่สามีภรรยาหรือว่าลูกเขาที่เราโดนดุ
เป็นคนไหนคะ คนภรรยาค่ะ ค่ะ ภรรยา อ่าทีนี้ค่ะ
วันนั้นที่เราออกไปเพราะกลัวว่าถ้าถ้าบอกน้องหรือว่าพากันออกไปสองคนเนี่ย
จะโดนเรื่องรักทรัพย์ที่เขา เคยขู่ไว้ ก็เลยกะว่าออกไปน้องสาวน่าจะอยู่ได้ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะโทรกลับมาบอก วันรุ่งขึ้น เอาแวบแรกตอนที่แม่โทรบอกลูกว่าว่า ค่ะ ค่ะ
น้องสาวเสียชีวิต คิดอะไรเอาแวบแรกวันนั้น ก็ ตอนแรกแม่ก็มารับก่อน
ค่อยถือห้องแล้วเขาก็แม่บอกว่าน้องเขาเสียชีวิตแล้ว เอาหนูก็เลยถามว่า
เสียยังไงเขาบอกว่าฆ่าตัวตาย หนูก็เลยทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะอืม
เสียใจ ตอนหนูคิดว่าหนูโทษตัวเองว่า อาจจะเป็นเพราะหนูหรือเปล่า
น้องฆ่าตัวตายค่ะ ตอนแรกหนูเชื่อไหมว่าน้องน้อยใจเอาจริงจริง
หนูเชื่อค่ะตอนแรก พอเปิดศพแล้วศพมาถือเปิดศพแล้วเขา
ลุงเขาบอกว่าอ้าวเปอร์เขาเข้าทางขวานี่เขาเป็นคนถนัดสาย
หนูก็เลยเริ่มสงสัยค่ะ ใครเป็นคนพูดกับเราคนแรกว่าปืนเข้าทางขวา
ลุงค่ะ ใช่ ลุงของเรา ลุงลุงคุณลุงก็ทำงานอยู่เมืองไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่กับแม่ค่ะ ใช่ อ๋อทำงานอยู่กับแม่
คือแม่เนี่ยทำงานอยู่ในจังหวัดราชบุรีแต่ว่าคนละอำเภอใช่ไหม
ถ้าแม่ไม่เข้าใจคุณโกกนายช่วยด้วยนะค่ะคุณแม่ใครเป็นคนโทรมาบอกว่าลูกสาวเสียชีวิต
เท่าแก่ เป็นเจ้านายนะคะ เจ้านายผู้หญิง เจ้านายผู้หญิง เจ้านายโทรมา เจ้านายไหน
เจ้านายผู้หญิงก็ถูก เจ้านายผู้หญิง เจ้านายบ้านนี้เจ้านายบ้านลูกสาว
โทรบอกแล้วเขาบอกแม่ว่าอะไร
จีสวยแล้ว ทำไมจีสวยเหรอ เออรู้ว่าเนี่ยเอาไปก็ เสียใจ

ทีนี้เรียนกลับมาที่ทนายรณรงค์ค่ะ ครับ
คือปืนเก็บอยู่ที่ไหน

ปืนนายจ้างเขาเก็บในห้องนายจ้างสิครับ
ในห้องนอนหรือว่าเป็นห้องเก็บของหรือ

คือเรียนที่ถามว่ามันเก็บอยู่ที่ไหนเนี่ย
คือมันเก็บอยู่ในที่ที่สองคนนี้เขามีโอกาสจะรู้ไหม
อย่างเช่นเก็บอยู่ในห้องเก็บของสำคัญหรือห้องนอน
ปีก่อนเคยไปเจอปืนในจ้างอยู่ใต้หมอน

เก็บใต้หมอนเหรอ ค่ะ

ก่อสร้างค่ะ สาม
คือรูปนี้เนี่ยนะคะที่คุณโกโกนายเอามาให้เราดูเนี่ย
มันเป็นรูปที่มันถูกเบลอแล้วมันถูกเบลอแล้ว
ฉันก็เลยถามตอนแรกก่อนเข้ารายการว่า
คือเอาล่ะมันอาจจะเห็นแบบนี้ได้ก็จริงว่ามันคนละสี
แต่คำถามคือว่าไม่มีรูปที่ชัดกว่านี้เหรอคะ

น่าจะอยู่ที่ตำรวจนั่นแหละตำรวจไม่ได้ชี้แจงผมไง อ่า

ปืนที่เราเห็นเนี่ยคือเราเห็นสีดำ

อยู่ในปลอกหมอนใช่ไหมหรือใต้หมอน

ปลอกหมอนเนี่ยเขาใส่ไว้ปลอกหมอนแล้วก็วางไว้ค่ะ
แล้วพอเขารู้ว่าเรารู้

เพราะว่าหนูทำความสะอาดกับน้อง

แล้วก็หนูก็วางไว้ที่นั่นที่เดิมแล้วก็ไปบอก
นายจ้างผู้หญิงว่ามีปืนนั้น

ทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกับภูมิกับสพบ้านโป่งนะคะ
เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยทางทีมงานเนี่ยเช็ค
กับทางคนที่ดูสำนวนนี้คดีนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็เป็นเป็นคนละมุมกันเลยนะคะว่า

เขาเองมีอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวฟังตำรวจด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราฟังจากผู้กำกับสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ

เอกศักดิ์ชัยอินทรปรีชาค่ะ

ค่ะภูมิกับฟังดิฉันจากทางสายโทรศัพท์นะคะ

ผู้กำกับคะตอนนี้เนี่ยคดีนี้ถือว่าปิดคดียังคะ
เป็นคดีครับเป็นคดีชนสูตรครับจำนวนชอครับ

ชันสูตรพลิกศพครับ สำนวนชอครับทางสำนวนเขาเรียกสำนวนชอครับ

เราอยู่ในชั้นการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ
ทีนี้ค่ะทีนี้เนื่องจากข่าวมันมาแบบนี้แล้วเนี่ย
เราก็เข้าใจว่ามันมีการสรุปไปแล้วว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ตกลงสรุปว่าฆ่าตัวตายหรือเปล่าคะ

อะทีนี้ตั้งประเด็นไว้กี่เรื่องคะ
ตอนนี้ประเด็นก็ในเรื่องของที่ผู้ตาย
ผู้ตายที่อยู่ที่อยู่ในบ้านในจ้างที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
พี่สาวเนี่ยหนีหนีออกไปก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะ คงยังยังยังยังตั้งประเด็น ค่ะ
ตอนนี้เราตั้งประเด็นว่าอาจจะน้อยใจในเรื่องของการถูกทิ้ง
หรือว่าหรือว่าถ้าจะมีเรื่องอื่นเนี่ย
เราก็จะต้องรอผลการพิสูจน์ของ
พิสูจน์หลักฐานในเรื่องการตรวจสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะตอนนี้อยู่ในชั้นของการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ผู้กำกับคะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของน้องสาวน้อยใจที่พี่สาวออกจากบ้านไปแล้วฆ่าตัวตายเนี่ย
เป็นประเด็นหนึ่งที่สงสัยถูกไหมคะ
ก็เป็นประเด็นหนึ่งใช่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ประเด็นอื่นค่ะประเด็นอื่นที่ภูมิกับบอกว่ายังไม่ได้สรุปเนี่ยนะคะมีประเด็นอะไรอีกบ้างคะ
ตอนนี้เรารอการตรวจพิสูจน์หลักฐานเรื่องวิถีกระสุน
ครับยังยังพิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้แจ้งผลมา
เพราะว่าการ ใช้อาวุธวันนั้นมีการยิงสองนัด
ที่ในที่เกิดเหตุนะครับเราเก็บปลอกกระสุนแล้วก็
ปืนที่ตกในที่เกิดเหตุวันเดี๋ยวย้อนไปหน่อยหลังวันที่เกิดเหตุ
วันที่เกิดเหตุไม่ใช่หลังวันที่หกสิงหา เนี่ยปีหกศูนย์เนี่ยครับ
เวลาประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาช่วงเย็นๆน่ะ
ก็ก็มีได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตที่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
ที่ตะบนปากแรดบ้านโป่งเนี่ยค่ะแล้วก็ทางตำรวจเนี่ย
พนักงานสอบสวนแล้วก็แพทย์เวรของโรงพยาบาลบ้านโป่ง
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานของเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานของ
ตำรวจภูทรราชบุรีก็ไปตรวจที่เกิดเหตุ ที่พบในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีแมกกาซีนมีซองปืนทั้งหมดเนี่ยในในบริเวณที่เกิดเหตุ
อยู่ที่ปืนกระบอกที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ค่ะ แล้วก็ อ่า
มีคราบเขม่าวดินปืนที่มือของผู้ตายค่ะประมาณนี้ครับ ปืนที่พบในที่เกิดเหตุ
ครับผม เป็นปืนขนาดเก้ามม สีอะไรคะ ครับผม เอ่อด้ามปืนเป็นสีดำครับ
ตัวปืนเป็นสแตนเลสอะเงินอะ ด้ามสีดำ ค่ะ ตรง มือจับนะคะใช่ครับ ใช่ด้าม ปืนสีดำสมิธอะ
ครับ ค่ะแล้วก็ตรงตัวก็คือตรงปากกระบอกออกไปเนี่ย
เป็นสีเงินถูกไหมคะ ถูกตัวลำตัวปืนอะครับ บอดี้มันอะครับ ค่ะ
ซึ่งเป็นปืนมีทะเบียนถูกไหมคะ ปืนมีทะเบียนครับ มีทะเบียนครับ ค่ะ
ภูมิกับ มันมีเอกสารมันมีเอกสารตัวอื่นที่อยู่ในมือตำรวจ
หมายถึงหมายถึงปืนปืนกระบอกไหนในที่เกิดเหตุใช่ไหม
ใช่มันมีกระบอกเดียวนี่คะท่านมันมีกระบอกเดียวก็เนี่ย
ภูมิกับค่ะเรียนขอแทรกแทรกเติมท่านไปนะคะว่า
คือเพราะเอิญว่าคุณโกโกไนตัวแทนสถานทูตเมียนมาร์เนี่ยนะคะ
คือมันมีรูปที่เขามีแต่ว่ามันมีเป็นรูปที่ถูกเบลอ
แล้วเพราะเอิญว่าแม้แต่แม้แต่ถูกเบลอแล้วเนี่ยเขามองว่าปืนกระบอกในรูปที่ถูกเบลอเนี่ย
ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุข้างข้างศพเนี่ยนะคะมันเป็นสีดำทั้งกระบอกอ่า

มีรูปถ่ายตอนเกิดเหตุเลยไหมคะที่ไม่ไม่ใช่รูปถ่ายตอนที่ทำแผนแล้วนะ
คือรูปถ่ายตอนเกิดเหตุข้างศพ
มีผมให้เอ่อเอ่อฮัลโหล

ที่เกิดเหตุเนี่ยที่พบศพแล้วก็รูปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานนะครับที่ไปตรวจในที่เกิดเหตุเนี่ย
มีรูปนั้นปรากฏอยู่ในสำนวนมีทั้งหมดครับ
แล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็จะทำตำแหน่งไว้อะ
ตำแหน่งที่หนึ่งคุณคุณนึกออกไหมที่จะมีป้ายอะมีป้ายบอกว่าตำแหน่งอ่า
ศพที่ผู้ตายอยู่กับที่เกิดเหตุคือจะอยู่ตรงนั้นเลย
เราเราไปตรวจหลังจากที่รับแจ้งทันที
ในวันที่หกที่ที่นำเรียนสักครู่

เหตุหน่วงเวลาไปนานแค่ไหนตำรวจถึงไปถึงที่เกิดเหตุคะ

หมายถึงหน่วงเวลาหมายถึง หมายถึงว่าเวลานานแค่ไหนเราไปถึงที่เกิดเหตุ
ก็หลังจากรับแจ้งใช่ไหมครับ

หลังจากรับแจ้งแล้วก็ออกไปเลยครับ
สักสามสิบ นาทีไหม หรือยังไงคะ เราก็ออกไปเลย

สักประมาณสามสิบนาทีไหมคะถึงที่เกิดเหตุหรือสักกี่นาทีคะ

น่าประมาณได้

เขม่าวดินปืนหรือทุกอย่าง
ที่ต้องตรวจสอบแล้วรอผลเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเรานับตั้งแต่วันเกิดเหตุ
จนกระทั่งถึงตอนนี้โดยปกติมันต้องออกแล้วยังคะ
ออกมาแล้วไงที่ผมนำเรียนออกมาแล้ว

ของผู้ตายอยู่ที่กระบอกปืนอยู่ที่แมกกาซีน

แมกกาซีนปืนของผู้ตายนะ

เนื่องจากเขาอยู่กันมาเขาบอกว่าลูกเขา
น้องเขาถนัดซ้าย
แต่ลูกกระสุนเนี่ยมันเข้าทางขวาถูกไหมคะ
ตำรวจเคยเจอกรณีแบบนี้ไหม
ถนัดด้านหนึ่งแต่ยิงปืนฆ่าตัวตายอีกด้านหนึ่งอะเคยเจอไหมคะ อืมก็ คือที่ผมอยู่มาเนี่ย
เพราะผมเพิ่งมารับตำแหน่งภูมิกับที่เนี่ยที่บ้านโป่งยังไม่เคยมี
แต่ว่าไม่ไม่ต้องที่บ้านโป่งเอาที่ท่านเป็นตำรวจมาค่ะ
ท่าน คือผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะมีหรือเปล่า
แต่การใช้มือที่ไม่ถนัดเนี่ยก็เป็นไปได้อืมฮัลโหลเป็นไปได้ที่จะจ่อแล้วก็
ฆ่าตัวตายใช่ไหมคะ อืมไม่ไม่ไม่ระบุว่าฆ่าตัวตาย
แต่จะไปยืนยันอย่างนั้นไม่ได้ จะไปยืนยันว่าใช้ปืน
ใช้มือที่ไม่หัดแล้วฆ่าตัวตายไม่ได้จะไปยืนยันอย่างนั้นไม่ได้
แต่ว่าถามว่าคนที่ถนัดมือหนึ่งแล้วใช้อีกมือหนึ่งเป็นไปได้เช่น
มือปืนเคยใช้มือขวาเขายิงเขาก็ใช้มือซ้ายได้
ก็เป็นไปได้ มันเป็นไปได้ ครับ ค่ะ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
ถ้ากรณีที่ถามว่าถามว่าใช้มือที่ไม่ถัดยิงตัวตายเลยไหม
อันนี้ไม่ยืนยัน ไม่ได้ค่ะฟังคำถามใหม่นะคะ
ขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวค่ะเรียนถามว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ผู้กำกับเป็นตำรวจมา
ไม่ใช่เฉพาะตอนย้ายมาอยู่บ้านโป่งนะคะคือเคยเจอสำนวนที่พบว่า
คนฆ่าตัวตายใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเหนียวไกลเข้าขมับตัวเองไหมคะ
ก็นี่ไงผมบอกคุณนี่ไงผมเพิ่งเป็นภูมิกับมาเนี่ย
แต่ก่อนผมไม่ได้เป็นไงนึกออกไหมแต่ก่อนผมเป็นรองสารวัตรจราจรสารวัตรสวป.
คือไม่ได้ผ่านไม่ไม่ไม่ได้ทำสำนวน ไม่ได้ทำสำนวน นึกออกไหมครับ อ่าไม่ ดิฉันถือค่ะเพราะฉะนั้นได้คำตอบ
ถ้าถามว่าผ่านสำนวนเราไหมก็ไม่ได้ผ่าน
ไม่ได้ผ่านเคสแบบเนี้ยค่ะอ่าถือว่าไม่ไม่
อันนี้นี่พูดถึงผลวิทยาศาสตร์ที่ผลออกมาแล้วนะที่พูดให้ฟังได้

ที่ว่าต้องการมาติดต่อเรื่องเรื่องรายละเอียดในคดี
ก็ใช่ก็มาติดต่อได้ครับ
เราพร้อมที่จะ ให้ข้อมูลที่ที่กระจ่าง
ที่ยังสงสัยอยู่เป็นประเด็นสงสัยอยู่
ตอนนี้สรุปแล้วเรายังไม่ได้สรุปสำนวนนะ
มันมันเป็นข้อสงสัยในคดีไหมคะ
ที่มันมีปอกกระสุนสองปอกนะคะ
ข้อสงสัยในคดีก็เราเนี่ยเรา
เรารอผลพิสูจน์หลักฐานอยู่
ใช่เราใช้เราใช้พิสูจน์หลักฐาน
ตอนนี้ ตกลงผลพิสูจน์หลักฐานออกมาแล้วหรือยังไม่ออกคะ การยิง
ตกลงผลพิสูจน์หลักฐานออกมาแล้วหรือยังไม่ออกคะ

กับกับขม่าวดินปืนที่มือผู้ตาย
แต่ผลพิสูจน์หลักฐานที่ วิถีกระสุนยังไม่ออก
อันเนี้ย วิถีกระสุนกับอะไรยังไม่ออกอีกคะท่าน
ผลที่การทดลองยิงวิธีกระสุนของเจ้าหน้าที่วิทยาการ
วิถีกระสุนหนึ่งมีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ออกนอกจากวิถีกระสุนค่ะ
ก็มีวิถีกระสุนและอ่าครับใช่
อย่างเดียวเหรอคะ
ใช่แล้วปืนกระบอกที่ยิงกับกระสุนที่ตกนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย
คือตรงกันอ่าครับอันนี้ประเด็นของปืน
แต่ในเรื่องของวิธีกระสุนเนี่ยที่ยังสงสัยว่าอีกนัดหนึ่งเนี่ย
ที่ว่ายิงไปเนี่ย ที่ไม่ครับที่ว่านัดนัดนัดที่ว่ายิงเนี่ย

คือที่เห็นสองปอกเนี่ยจะรอวิถีกระสุนเพื่อจะพิสูจน์ว่าทำไมมันถึงมีสองปอก

ถามต่อค่ะตกลงศพของคนเสียชีวิตนี่นะคะ
ได้ชันสูตรอย่างละเอียดไหมคะ
ผ่าชนสูตรไหมคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยแพทย์ของโรงพยาบาลบ้านโป่ง มาร่วมตรวจที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำศพไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตรวจสอบบาดแผลในที่
ตรวจสอบบาดแผลของของศพผู้ตายนะครับแล้วก็ลงความเห็น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยญาติมารับญาติยังไม่ได้มารับในทันที
ค่ะ ใช่ให้นายจ้างเนี่ยเอาเอาศพไปส่งนะครับที่สวนพึ่งอะ
ที่บ้านของของของญาติผู้ตายอะ นะครับ ใช่เสื้อผ้าศพแล้วก็ยังยังยังอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดอะ
เออจน จนถึงตอนนี้ ครับแล้วตอนนี้เข้าใจว่าเขาเอาไปฝังหรือหรือยังไง เนี่ย ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เรียนขอถามย้อนกลับไปยังไม่ถึงตอนที่เขาฝังซึ่งซึ่งเป็นสถานะตอนนี้นะคะ
ภูมิกับแบบนี้ค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยจนถึงมือครอบครัวเขาหรือจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ยังไม่เคยมีการชันสูตรศพใช่ไหมคะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลคุณจอมขวัญครับผมครับ ได้ยินไหมคะ
ภูมิกับฟังเรียนก่อนนะขออีกทีภูมิกับคือจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ได้ชันสูตรศพหรือยังคะ เบื้องต้นแพทย์โรงพยาบาลบ้านโป่งได้ชันสูตรศพแล้ว
เบื้องต้นแต่ยังไม่ได้ผ่าถ้าที่คุณถามอะ ครับ อืมอืมเอ๊ะเดี๋ยว
แล้วชนสูตรแบบไหนที่ เพราะบาดแผลอยู่ที่อยู่ที่ศีรษะ ครับ อ่า
ไม่มีอะไรค้างในหัวแพทย์เขาก็เลยลงความเห็นว่าไม่ต้อง
แต่ถ้าผู้ตายเอ้ยไม่ใช่ญาติเขาติดใจในประเด็นของเรื่องศพ
ก็ร้องขอมาที่เราแล้วจะส่งให้นิติเวศอีกก็ได้
คือคือมันเป็นกระบวนการที่ที่ที่ดำเนินการไปได้เลย เราไม่ได้มีติดขัดอะไรอยู่แล้ว
ผู้กำกับค่ะดิฉันขอความรู้ได้ยินชัดนะคะขอความรู้แบบนี้ว่า
โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเกิดลักษณะการยิงเข้าที่ศีรษะ
โดยเฉพาะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยนะคะเอ่อแล้วแพทย์ลงความเห็นแล้วเนี่ย
ตำรวจเนี่ยมีสิทธิ์จะขอให้แพทย์ ผ่าชนะสูตรศพอย่างละเอียดด้วยไหมคะ
เอ่อ เราต้องถามญาติก่อนอะ
บางทีถ้าญาติเขาไม่ไม่ติดฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะเล่าได้เลยค่ะท่าน ครับ คือใบเอ่อแพทย์ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งเนี่ย
ได้ออกใบชนะสูตรของสำนวนเป็นใบชนะสูตรครับ อะเข้าใจ
คือท่านจะบอกว่าคือเมื่อแพทย์เขาออกมาแล้วเนี่ย
แล้วถ้าญาติไม่ร้องขอก็คือไม่ผ่าถูกไหมคะใช่ครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเขาไปส่งที่ไหนเขาบอกว่าไปส่งที่โรงพยาบาล

โป่งค่ะ เวลาเราพูดเดี๋ยวทนายรณรงค์พุ่มกับอยู่กับดิฉันก่อนนะคะทนายรณรงค์เวลาเราพูดว่าชันสูตรแล้วนี่คือแปลว่าอะไร จริง ๆ แล้วคนที่จะส่งชันสูตรเนี่ยก็คือ

คือเห็นว่าในคดีที่ฆ่าตัวตายที่เป็นการตายผิดธรรมชาติ
มีเหตุสงสัยว่าถูกใครทำให้ฆ่าหรือไม่

เพื่อจะได้ทำให้ครอบครัวไม่มีความสงสัยในภายหลัง

ผู้กำกับบอกว่าก็แพทย์ลงความเห็นแล้วนี่
นั่นมันเป็นกรณีที่ญาติเขาไม่อยากให้ผ่าศพ
แต่เนี่ยตำรวจได้ถามญาติหรือยังว่าผ่าได้ไหม

เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้นะคะภูมิกับเราฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ

คือกำลังจะบอกว่าคือ ตำรวจบอกลูกว่าว่าชันสูตรแล้ว
ใช่ไหม อ่า แปลว่าอะไรคะภูมิกับ ใช่
ตกลงว่าชนะสูตรแล้วหรือยังไม่ชนสูตรคะ

ฮัลโหลแพทย์แพทย์ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งก็ชันสูตร
ออกใบชนสูตรแล้วครับ

ซึ่งเดี๋ยวคำว่าชนะสูตรแล้วเนี่ยคือแค่แค่แพทย์บอก
หรือว่าต้องเดี๋ยวนะต้องมีผ่าโดยในใบในใบ

เคยได้ใบชนะสูตรจากทางโรงพยาบาลหรือทางตำรวจไหม

ตำรวจต้องได้พูดต่อแป๊บเดียวนะคะสักครู่ค่ะครับผมครับครับผมครับ
ผู้กำกับศักดิ์ชัยอยู่กับดิฉัน
ยังอยู่นะคะ ฮัลโหลครับ ค่ะภูมิกับทราบว่าสัญญามันอาจจะมี
ปัญหาเล็กน้อยเนอะเราอยู่ไกลกันหน่อยนะคะแต่เดี๋ยวจะจะจะ
ลองพูดให้ดังขึ้นนะภูมิกับเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันก่อนนะคะคือเรียนจะถามท่านว่าตกลงแล้ว ที่ตำรวจน่ะ
แบบนี้เนี่ยตอนนี้เรียกว่าชันสูตรแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับเพราะแพทย์ออกใบชนะสูตรแล้ว อ่าแล้วใบชนสูตรก็ออกมาแล้วด้วยครับ
โดยที่ค่ะโดยที่เวลาที่เราบอกว่าชันสูตรแล้วเนี่ย
คำว่าชันสูตรเนี่ยต้องเป็นการผ่าไหมคะ
หรือแค่ดูดูดูเสร็จแล้วก็สรุปเลย เอ่อเป็นความเห็นของแพทย์ครับ
เราเราเราไปกำหนดไม่ได้เพราะแพทย์เป็นผู้ลงความเห็นทั้งหมดเนี่ย
ในใบที่อยู่ที่อยู่ในสำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตอนนี้ที่อย่างที่นำเรียนว่าพนักงานสอบสวนรวบรวมอยู่
ติวิทยาศาสตร์ของพิสูจน์หลักฐานนะครับ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทีนี้
อย่างที่อย่างที่เรียนไปสักครู่เนี่ยรอผล
ของการตรวจที่เกิดเหตุ ค่ะเดี๋ยวเบรกภูมิกับแป๊บ
ประเด็นใบชนสูตรเนี่ยคุณจอมขวัญที่มีตาครุฑ
แล้วแพทย์ก็ลงความเห็นอยู่ข้างหลังครับ

เบรก แป๊บเดียว แป๊บเดียวอะทีนี้มาทนายรณรงค์ คือตกลงแล้วสภาพของศพผู้ตายเนี่ยได้ รับการ ชันสูตรแล้วหรือยังครับ ผม ครับครับผม
ยังไม่ ได้มีการชันสูตรอย่าง ละเอียดได้รับการชันสูตรแล้วนี่ครับนี่ก็นี่ไง ที่ผมบอกคุณ
ภูมิกับภูมิกับเดี๋ยวถามถามถามแขกในรายการภูมิกับรอแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเรียกท่านใหม่นะคะ
ที่ดูจากสภาพเนี่ยคือชนะสูตรเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้ชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามหลักของนิติเวศคือไม่ได้มีการผ่าเอาง่าย
เดี๋ยวที่คุณต้องการให้เขาทำคือต้องละเอียดขนาดไหนอะ
ก็นี่ไงเอกสารออกมาแล้วก็ตำรวจบอกแล้วนี่
ก็แค่ทำให้เขามันหนักหนาอะไรนักหนาล่ะ

ทำให้เขาไม่ติดใจว่าลูกเขาไม่ได้ถูกฆาตกรรม

แต่ว่าถ้าเขาให้ผ่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรที่ที่จะ
ไม่ได้ว่าไม่ไม่ ทำให้นะก็ดำเนินการได้เลยนะ เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ

ได้มีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่น
ว่าตกลงแบบนี้เนี่ยถือว่าชนะสูตรแล้วไหม
เรายังติดใจอยู่หรือเปล่าญาติยังติดใจต้องละเอียดกว่านี้ไหม
น่าจะที่คนตายน่าจะไม่มีใบสาธารณสุขเลย
เวลาที่ เวลาผมติดต่อที่หมอหมอพลเทพ
ติดต่อหมอพรทิพย์ ใช่ครับมาวันนี้บอกว่าไอ้นี่ สภาเนี่ยไม่มีใบชันสูตร

คืออันนี้สถานทูตติดต่อไปที่คุณหมอพรทิพย์ใช่ไหมคะ
แล้วคุณหมอพรทิพย์ได้เห็นศพเหรอ?
หรือเห็นรูป เห็นรูปเห็นรูป ครับผม ครับ เห็นรูป
หมอพรทิพย์เลยให้ความเห็นเบื้องต้นต้องใช้คำนี้ว่าน่าจะยังไม่ได้ชันสูตร เอ่อพรุ่ง ครับ

ได้ยินว่าเห็นรูปอะไรเมื่อกี้ผมฟังไม่ชัด

คือทางตัวแทนสถานทูตเนี่ยเขาติดต่อไปที่คุณหมอพรทิพย์

ก็เลยให้ความเห็นว่าลักษณะศพแบบนี้น่าจะยังไม่ได้มีการชนะสูตร รูปรูปศพ
รูปศพในที่เกิดเหตุหรือรูปศพที่โรงพยาบาล

ที่มาส่งที่บ้าน ส่งที่บ้านครับ รูปศพ
ที่เกิดเหตุไงคุณจอมขวัญ ก็เขายังไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลไงใช่เปล่ารูปนั้นไหมรูป ที่ที่ผู้ตายนอนอยู่แล้วมีกองเลือดใช่ไหม ใช่เขา ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะรูป พุ่มกับฟังดิฉันก่อนเดี๋ยวเวลาไม่พอ
คือเป็นรูปที่มาส่งให้ครอบครัวเขาหลังจากผ่านกระบวนการ
ของตำรวจแล้วถูกไหมถูกครับอ่าค่ะ
เอางี้ รูปไหนผมไม่เห็น มันเป็นรูปยังไงล่ะ ใช้ที่ฉันโซยรูปศพ
อย่างนี้ไม่ได้ค่ะท่านแต่ว่ามันเป็นรูปถ่ายศพที่แบบถูกอยู่ในโรงใช่ไหมคะ
การชนะสูตรแล้วเนี่ยเรียนถามแบบนี้เลยนะคะมีประเด็นการโดนทำร้ายร่างกาย
ส่วนอื่นมาก่อนไหมมีประเด็นการถูกล่วงละเมิดทางเพศไหม
หรือมีสารเสพติดหรือมีสารอะไรในร่างกายไหม
เรื่องนี้เนี่ยในเอกสารที่อยู่ที่ตำรวจเนี่ยละเอียดอย่างนี้หรือยังคะ
ฮัลโหล

อันนี้ตามแพทย์นะต้องตามแพทย์นะที่แพทย์ตรวจอะ ความเห็น ซึ่งตำรวจ
ซึ่งตำรวจไม่ต้องการรู้ที่ละเอียดอย่างที่ที่ฉันตั้งประเด็นไปเหรอคะ
ฮัลโหล
เอางี้ภูมิกับเดี๋ยวเราคาประเด็นนี้ไว้ก่อน
รายการ เหลือประมาณนาทีสองนาทีดิฉันได้ข้อมูลจากท่านระดับหนึ่งนะคะ ครับครับ
สวัสดีท่านก่อนไม่ได้ไหนไม่ได้หนีไปไหนนะเวลารายการจะหมดแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ผมครับ ขอบคุณครับ ครับ ผมครับทำไมไม่ตรวจร่องรอยการข่มขืนของศพอะ
คือดิฉันกำลังจะถามว่าคือที่ที่เป็นประเด็นที่คุณอยากจะตรวจเนี่ยคือ
คือนี่คือ สิ่งที่ทางสถานทูตอยากรู้ว่ามีการข่มขืนหรือเปล่าอะไร
นี่คือประเด็นสำคัญของคดีนี้ด้วย อ่าแล้วอะไรอีก

อันนี้ พงไทยเองตำรวจไม่มีสภาพนี่เลย

การตรวจเขม่าวดินปืนเนี่ยตรวจทุกคนหรือว่าตรวจเฉพาะศพ

อะไรอีกที่สงสัยมาในช่วงสองนาทีสุดท้ายเวลาไม่พอแล้ว
คือการเก็บของในบ้านเนี่ยคือน้องมีทิศทางที่แบบจะฆ่าตัวตายยังไงบ้าง
ของในห้องของเขามีการเก็บเอาไว้ยังไงบ้าง

เดี๋ยวนะคะคือเรียนขอวนกลับมานอกเหนือจากที่ทนายรณรงค์บอก
ที่คุณโกโกนายบอกเนี่ยคือภาพนี้ที่ที่ฉันเห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ย

ซึ่งนี่คือสภาพศพของผู้ตายหลังจากที่ผ่านกระบวนการของตำรวจมา
แล้วนี่นี่คือภาพที่เอามาส่งให้ครอบครัว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะตกลงใบชนสูตรเราไม่ได้

เคย ขอเขาไหม ไม่ไม่ขอทุกครั้งที่ไปแหละครับ
แล้วเขาพูดว่าอะไรที่เขาไม่ให้ที่เราบอกว่าเขาไม่ให้ดู

เขาก็บอกว่ามีทุกอย่าง

ติดต่อมากี่ครั้งคุณโกโกไหนคะ
ประมาณครั้งแรกพาไปที่น้องแล้วก็ครั้งที่สองด้วย

เวลาที่น้องเข้าไปคุยก็ผมก็นั่งอยู่ข้างนอก

เอางี้ตอนที่มีคดีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุเดือนสิงหาเนี่ยนะคะ
ที่เวลาไปที่สพบ้านโป่งเนี่ยหรือเจอตำรวจเนี่ย

ครั้งแรกเจอ รองผู้กำกับ ค่ะ รองผู้กำกับครับ รองผู้กำกับ
ครั้งที่สองก็ไปเจอ ท่านรองแล้วก็ลอยเวยด้วยค่ะ ลอยเวง

ขั้นแรกเจอกันที่รองผู้กำกับ

ทีนี้ทนายรณรงค์ถึงตอนนี้เนี่ยคือ

ใช่ครับกองปราบรับทำตั้งทีมสืบสวนสอบสวน

แล้วผมก็จะได้เข้าไปดูเพิ่มด้วยว่ามียังไงบ้าง
อะงั้นขอแปะไว้ก่อนนะคะ
คือรายละเอียดของตำรวจก็ดูเหมือนตำรวจก็อยากจะชี้แจงเยอะ

เดี๋ยวเรานัดมากันใหม่เดี๋ยวความคืบหน้ามาเพิ่ม
แล้วก็ตามกันต่อเพราะว่าสื่อก็ตามกันต่อหลายเรื่องนะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อกับไทยรัฐทีวีสำหรับคดีนี้นะคะ
จะสรุปอย่างไรไม่รู้ล่ะแต่ว่าตอนนี้ถึงมือกองปราบแล้ว
ส่วนผลเนี่ยจะกระทบกับสพบ้านโป่งหรือสพบ้านโป่งจะชี้แจงแล้ว
สามารถที่จะมีน้ำหนักในการรับฟังได้
อยู่ที่ท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ